กรมศิลปากรเตรียมดำเนินการประกอบส่วนของอาคารพระเมรุมาตรค่ะ ที่เรียกว่าสร้างหรือว่าสำสร้างในวันพรุ่งนี้นะคะ
คาดว่าส่วนของโครงสร้างเหล็กอาคารพระเมรุมาตรทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
หลังจากที่กรมศิลปากรได้ดำเนินการยกเสาเอกพระเมรุมาตรงานพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดค่ะในวันพรุ่งนี้ทางทีมวิศวกรก็จะดำเนินการประกอบส่วนของอาคารพระเมรุมาตรที่เรียกว่าสร้างหรือสำสร้างอาคารยอดบุษบกสี่มุมที่ลดหลั่นมาจากยอดหลักตรงกลางซึ่งจะทำให้อาคารพระเมรุมาตรมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
หลังจากประกอบสร้างเสร็จก็จะมีการดำเนินการประกอบส่วนที่เรียกว่าหอเปลื้องอาคารยอดบุษบกสี่มุมชั้นแรกสุดของพระเมรุมาตรต่อในทันทีนะคะ
และหลังจากขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นก็จะทำให้พระเมรุมาตรเริ่มเห็นเป็นโครงสร้างอาคารที่มีเก้ายอดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
โครงสร้างหลังจากเราประกอบตัวอาคารที่เรียกว่าสร้างนะครับทั้งสี่มุมแล้วเราก็จะเอา ประกอบตัวหอเปื้องนะครับตามมาอีกทั้งสี่มุมของอาคารแล้วก็จะประกอบพื้นนะครับพื้นพื้นอาคารชลาบันไดเนี่ยครับตามมาตัวโครงสร้างเราวางแผนว่าประมาณสิ้นเดือนมีนานะครับ
หัวหน้ากลุ่มวิศวกรรมสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรคาดว่าหลังจากที่โครงสร้างเหล็กอาคารพระเมรุมาตรทั้งหมดแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมจากนั้นงานประกอบสถาปัตยกรรมก็จะเริ่มดำเนินการทันทีในเดือนเมษายนนะคะ
ขณะที่ความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารประกอบอื่นๆตอนนี้มีความคืบหน้าไปแล้วมากกว่าร้อยละยี่สิบทุกอาคารที่ได้มีการก่อสร้างฐานรากของโครงสร้างมีขึ้นมาแล้วแทบทุกอาคารค่ะ